ผมแดงจิตรกรครับกราบขอบคุณแฟนเพลงสุภุสุคนเด้อ
ที่เหลือตนแล้วก็เมตตาผมครับ ตอนนี้โรคภัยรุมเร้าขนาดเลย
เราออกคอนเสิร์ตก็บ่ได้ละกันก็ อยากเมื่อยครับเดี๋ยวนี้
กินข้าวบ่ค่อยได้ ไปคีโมมา น้ำลายแห้งปากแห้งครับ
ขาดรายได้ไปเป็นปีเป็นปีแล้วล่ะ มีปัญหาเรื่องเงินนิดนึง

เพราะว่า คือฮอด แลกเหรียญมาหยอด ตู้โทรศัพท์ริมทาง
อยากฟังเสียงหวาน เติมใจให้มีพลัง
วันใดบ่เห็นหน้านาง ได้ฟังเสียงก็ยังดี